ควันหลงของการลอยกระทง

ที่ผ่านมาเรานำเสนอบรรยากาศในแต่ละจังหวัดในประเทศไทยกันไปแล้วใช่ไหม
ไปดูบรรยากาศในการลอยกระทงในต่างประเทศกันบ้าง

เป็นงานเทศกาลลอยกระทง สองพันสิบเจ็ด นะครับที่จัดขึ้นที่แม่น้ำพารามัตตา
ในนครซิดนี่ประเทศออสเตรเลีย
เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
กลางชาวไทยและชาวออสเตรเลียและชาวต่างชาตินะครับ
มาร่วมงานกว่าพันคนเลยทีเดียว

เป็นไงล่ะไฟแบบสีสันสุดยอดเลยนะ
บริเวณงานนี้นะครับทางเทศบาลเมืองพารามาต้าเนี่ย
ทุ่มทุนตกแต่งสถานที่ให้เป็นบรรยากาศแบบไทย

และภายในงานก็มีบูธออกร้านจำหน่ายอาหารไทยและขนมไทย
รวมทั้งมีสวนสนุกให้กับเด็กได้เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวครับ
เป็นเทศกาลที่สำคัญของเมืองพารามาต้า
เป็นความภาคภูมิใจของพารามาต้าอย่างยิ่ง
เพราะว่าพารามาต้าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายวัฒนธรรม
การจัดงานของเอเชียแล้วก็มีความสนับสนุนจากทุกคนทุกคนเนี่ย
จนเป็นกิจกรรมประจำปีหนึ่งของพารามาต้านะครับ
นี่ไงบอกแล้วฝรั่งมังค่าชาวต่างชาติชอบเมืองไทย

เอาล่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททสำนักงานซิดนี่นะครับ
ก็ได้เป็นแม่งานร่วมจัดงานอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ในฐานะที่เมืองพารามาต้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน
กับทางจังหวัดเพชรชบุรีของไทย
จึงจัดงานประเพณีนี้เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ของทั้งสองเมืองสองประเทศ
ทางวัฒนธรรมประเพณีและอาหารนะจ๊ะ
เมืองพารามาต้ามีความผูกพันกับเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับจังหวัดเพชรบุรี
งานนี้จัดมา ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงสนับสนุนงานนี้อย่างเต็มที่
เพราะว่าเมืองพารามาต้ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและหลายเชื้อชาติ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงนำการแสดงทางวัฒนธรรม
มีเชฟมาแสดงอาหารถิ่น
สาธิตการทำอาหารมีการสอนการทำกระทงแล้วก็ว่าวงูค่ะ

สถานกงศูนย์ใหญ่ณนครซิดนี่ยังจัดการแสดงดนตรีไทย
รำไทยที่แสดงโดยลูกหลานคนไทย
บอกเลยออสเตรเลียคนไทยอยู่ที่นั่นเยอะ
ทสำนักงานซิดนี่ก็ยังหวังว่าจะสร้างการรับรู้ตามแนวคิด
แง่มุมที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยสัมผัส
เพราะว่าเมื่อชาวออสเตรเลียเกิดความประทับใจ
เขาจะทำไงเขาจะแชร์แล้วก็โพสต์ข้อความ
เพื่อบอกต่อไปยังญาติมิตรและเพื่อนผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ซึ่งจะส่งผลให้ชาวออสเตรเลียเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น
และยังเป็นการสร้างรายได้สู่ชุมชนให้กับชาวไทยด้วยนะจ๊
มีการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
การแสดงโขนการแสดงต่างแบบนี้นะคะ

เรียกว่าคนไทยไปอยู่ไหนก็ไม่ลืมนะ

นี่แหละตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
มีทั้งเรื่องในประเทศต่างประเทศก็มีเหมือนกัน